อีกเรื่องหนึ่งก็เตือนเหมือนกันสำหรับใครที่จะเดินข้ามถนน
ก็ต้องมองซ้ายมองขวาให้ดีและที่ถูกต้องก็คือต้องข้ามทางม้าลาย
แต่เจ้าตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมข้ามถนนไม่ระวังเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ
โอ้ เลย แล้วคุณรู้ไหมหมาน้อยอย่างเงี้ยรถมองไม่เห็นนะ โอ้หมาน้อย หมาน้อย
เออตัวมันเล็กอะ แล้วรถที่ขับมาคันใหญ่ด้วยค่ะ
โอ้โหแล้วปอมตัวเล็กกระจ้อยกระจิ๊ด ใจหายแวบเลยเจ้าของอะ
ใจหายใจคว่ำกันทั้งหมาทั้งคนเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
มันก็คงกำลังจะข้ามฝั่งถนนไปหาเจ้าของที่ยืนรออยู่
แต่ด้วยความที่เป็นสุนัขเป็นหมาเนอะ
บางตัวมันก็ไม่รู้จริงอยากจะข้ามมันก็ข้ามเลยคุณผู้ชม
ดีนะที่รถคันนี้เขามองเห็นชะลอแล้วก็เบรกได้ทัน
ไม่อย่างนั้นปอมปอมตัวนี้คงไปอยู่ที่ดาวน้องหมาแล้วแน่นอน ไปเป็นเพื่อนกับดาวลูกไก่ เออโอ้ ย ถ้า ไม่อยากจะคิดเลยจริงๆนะ ถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยดิฉันเชื่อว่าเจ้าของเองเสียใจแน่นอนคนขับเดี๋ยวนะดาวน้องหมาว้าย โอ้ ย เกือบไปแล้ว นะ ดาว หมาไง
โดยไม่ตั้งใจก็เสียใจแน่นอนเอาเป็นว่าดูแลน้องหมาของเราให้อยู่ในสายหูสายตาเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่หรือใคร
ช่วยดูแลกันหน่อยแล้วกันนะคะ จริงคือต้องบอกงี้ปอมอะมันเป็นหมาที่เหมือนจะฉลาด แต่มันเป็นหมาที่ไม่เคยออกนอกบ้านไงคุณนึกออกไหมเว้ ลามัน ออกมันจะไม่สามารถข้ามถนนได้เหมือนสุนัขจรจัด เหมือนจะฉลาด โอค่ะ ค่ะ
จริงมันจะคือหมาแต่ละสายพันธุ์มันไม่เหมือนกัน เออ ค่ะ เลี้ยงอะไรต้อง